คนขับเป็นพระครับมรณภาพในที่เกิดเหตุ
นั่งมาคู่ขนานกับแม่ชีครับ
อกจากนี้บนรถยังมีอีกหนึ่งคนเป็นโยมศรีกาครับ
กระบะคันนี้มีทั้งหมดสามคน
คนขับเป็นพระเป็นถึงเจ้าอาวาสนะครับ

แล้วก็มีอีกหนึ่งคนนั่งแข็บท้ายนะครับคุณผู้ชม
จุดนี้คือถนนสายระโนธสงขลาครับ
อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาแดงอำเภอสิงหานคร

รถกระบะคันนี้ตามป้ายทะเบียนที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
ไปชนกับรถบรรทุกคันนี้เห็นไหมครับ
ว่าเหล็กเส้นเนี่ยเต็มคันรถเลยครับคุณผู้ชม
พ่วงคันนี้เขาจอดอยู่บริเวณจุดนี้

แล้วก็เปิดไฟกระพริบเอาไว้

แล้วจะเห็นนะฮะมีสายฝนโปรยปลายมาตลอดเวลา
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเนื่องจากทัศนวิสัย
การมองเห็นไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ด้วยครับ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้

ว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองพระยา

แล้วมีข้อมูลรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า
เหมือนท่านเนี่ยจะเป็นดรด้วยนะฮะ
เพราะว่าก็จะมีข้อมูลที่ระบุเอาไว้ในซองยา
มีคำว่าดรห้อยท้ายเอาไว้

ที่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
ทั้งพระมหาภัยศาลแล้วก็แม่ชีเนี่ยนะครับ
อายุเท่ากันเลย ห้าสิบห้า ปีพอดิบพอดีครับ
แล้วคนเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นโยมศรีกาครับ

เจ้าหน้าที่นั้นก็นำร่างของผู้ตายออกมา
หลังจากนั้นครับได้มีการตรวจสอบเบื้องต้น
กับทางคนขับรถบรรทุกพ่วงเขาก็บอกว่า
เขาจอดอยู่ริมตรงจุดนี้ริมทาง

รู้อีกทีก็คืออ้าวมีกระบะ

แล้วก็กระเด็นไปจอดขวางอยู่กลางถนน
ล่าสุดความคืบหน้าจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ

รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา พระครูสุวัฒนาภรณ์ท่านเล่าว่า
เจ้าอาวาสที่มรณภาพเนี่ยนะครับยืนยันว่าคือพระมหาไพศาล
และเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองพระยาจริง
ส่วนสาเหตุเนี่ยที่ขับรถไปกับแม่ชีแล้วก็มีหญิงสาวอีกหนึ่งคนตอนนั้น
ก็ทราบว่าทั้งหมดนี้พากันไปรักษาตัวกับแพทย์แผนไทย

พากันไปที่สถิงพระแล้วกำลังจะขับรถกลับ
ก่อนจะมาเกิดอุบัติเหตุมีหลายโรครุมร้าวนะครับ
โรคไตเอ่ยโรคอะไรต่อมีอะไร
เพิ่งจะออกมาจากโรงพยาบาลและเพิ่งจะไปเจาะคอมาด้วยไม่กี่วัน
ถ้าพูดง่ายสภาพร่างกายของเจ้าอาวาสที่มรณภาพ

เหล่านี้อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุสลดในครั้งนี้

คำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วทำไมท่านต้องมาขับรถเอง
แล้วมีแม่ชีไปด้วยมี โยมศรีกาไปด้วย ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบต่อไป
เพราะว่าทางคณะสงฆ์ผู้ปกครองเคยเน้นย้ำแล้วนะครับว่า
ไม่อยากให้พระขับรถเองเด็ดขาด
เดี๋ยวคงรอผลการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ